ก็เหมือนกับคดีเสือดำครับที่เราก็ตามกันอยู่ทุกวัน

คดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
เข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตกไปฆ่าสัตว์ป่าไปล่าสัตว์ป่านะครับ
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนากุล
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บอกว่าสำนวนคดีคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแล้วนะครับ
พลตำรวจเอกศีวราไปเร่งรัดติดตามการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกับพวกนะฮะในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบล่าสัตว์ป่าฆ่าสัตว์ป่านะครับ
วันนี้ประชุมกันที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ที่สำคัญวันนี้จะไปเร่งรัดเรื่องผลการตรวจชิ้นเนื้อตรวจคราบเลือด
แล้วก็ร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
แล้วก็ต้องสอบปากคำเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเพื่อเอารายละเอียดด้วยนะครับ
อันนี้เป็นภาพช่วงที่เคยไปที่สพทองผาภูมิ
ตามความคืบหน้าคดีแล้วก็เจอกับนายเปรมชัยนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
วันนี้ได้มาสอบปากคำนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดพญาเสือ
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย
เกี่ยวกับประเด็นผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าที่ตำรวจได้รับมาจากทางชุดพญาเสือ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบก่อนนะคุณเขียนมาสอน

โดยเฉพาะประเด็นจุดที่พบมีดเหน็บสองเล่มในที่เกิดเหตุ
แต่ดูแล้วมีดมันไม่น่าจะใช่อาวุธที่ใช้ชำแหละหั่นกระดูกเสือดำได้

ที่พบบริเวณเต็นต์ของนายเปรมชัยกับพวกด้วย
ใครเป็นคนใช้มีดในการชำแหละเสือดำบ้าง
ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นสาระสำคัญ
แล้วก็มีการดูเรื่องของพยานหลักฐานวัตถุพยานต่างในที่เกิดเหตุเนี่ย
หกกุมภาพันธ์ยี่สิบสามกุมภาพันธ์คือสองครั้งแล้วแต่มันยังไม่ครบ
ก็เมื่อวานคุณชัยวัดหัวหน้าชุดพญาเสือก็บอกว่าตำรวจก็บอกมาคุณเขียนมาสอน
บอกว่าคือหลักฐานที่ลงพื้นที่ไปก่อนแล้วส่งเข้ามา
เนี่ยหลักฐานสำคัญที่แบบจะเอาผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังไม่เจอ
อย่างหัวกระสุนเจอหัวกระสุนปืนที่ยิงเสือดำเนี่ย
ตัวเสือดำเนี่ยมีหัวกระสุนแต่ในที่เกิดเหตุมันไม่มีหัวกระสุน
มันมีแต่รอยเฉียวไปที่ต้นไม้ไปที่ก้อนหิน
ดังนั้นวิถีกระสุนมันยังไม่สามารถเป็นหลักฐานในการเอาผิดได้
เพราะฉะนั้นถ้าไอ้กระสุนอื่นนัดอื่นที่มันไม่โดนเสือดำเนี่ย
แล้วมันตกอยู่แล้วมีหัวกระสุนแล้วเทียบกับหัวกระสุนที่ตัวเสือดำ
ชนิดเดียวกันแถวนี้เนี่ยอันนี้มันจะเพิ่มความชัดเจนมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าการทำสำนวนมันต้องรัดกลุ่ม
ใช่นะฮะก็เบื้องต้นนะครับได้รับรายงานว่าวัตถุพยาน
ได้รับการปนเปื้อนจากสารเคมีที่เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน

เกี่ยวกับเรื่องของตัวเสือดำที่ถูกฆ่า
แต่พลโนเอกศิวราบอกว่าสำนวนคดีขณะนี้
คืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ก็แน่นหนาพอที่จะเอาผิดกับนายเปรมชัยและพวกทั้งเก้าข้อกล่าวหา
โดยจะสรุปสำนวนส่งอายการภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ส่วนกระแสข่าวหรือว่าเสียงเรียกร้อง
ให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนโดยเฉพาะผู้คุมคดีนี้

วันนี้พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาบอกว่า

เพราะว่าการทำคดีนี้เนี่ย
พลเอกศีวราก็ถือว่าเป็นผู้ที่ไปดูแลคดีอย่างใกล้ชิด
และยังไม่พบพิรุธในการทำงานของพลตำรวจเอกศีวรา
คือถ้าพบพิรุษยืนยันว่าจะดำเนินการทันที
เมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงผมไม่ช้าแน่นอน

เพราะตำรวจผมเองเนี่ยต้องเป็นหลักประกันให้

พบตรท่านก็อธิบายลักษณะการทำงานในคดีนี้ของท่านศิวราให้ฟังนะฮะ
บอกว่าพลเอกศิวราเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่เข้าไปทำสำนวนนะ
แต่เป็นผู้ที่เข้าไปกำชับไปดูแลการทำสำนวนของพนักงานสอบสวนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเมื่อตนมอบหมายหน้าที่ให้ไปทำแล้วก็ต้องไว้ใจกัน
แต่ก็จะตรวจสอบการทำงานให้อย่างใกล้ชิดก็แล้วกันถ้ามีคนเป็นห่วงมา